เรื่องคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
นี่นะฮะตอนนี้ก็ลามไปถึงเรื่องของความขัดแย้ง

ฝ่ายแม่ก็ออกมาเปิดเผยว่ายังสงสัยในตัวของ
เวลาไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ลุงพลเองก็ต้องคงใช้คำแบบนี้ว่าฟาดกลับไป
ก็สงสัยในฝ่ายของแม่กับพ่อเช่นเดียวกัน ค่ะ
ว่าทำไมแม่ไม่ขึ้นไปดูจุดที่พบรองเท้าทำไมแม่ไม่ขึ้นไปภูเหล็กไฟ
ทำไมแม่ถึงไม่ล้างหน้าศพลูกอะไรแบบนี้แล้วข้อสงสัยล่าสุดที่ออกจากปากลุงพล
สงสัยพ่อชมพู่เหลือเกินวันที่บอกว่ามีการขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
ทำไมพ่อชมพู่เตรียมจัดกระเป๋าเอาไว้ให้ลุงพลถือขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
เหมือนมีการเตรียมการมาก่อนล่วงหน้าเพราะผลไม้ในกระเป๋ามันเหี่ยวเฉาแล้ว
มันเริ่มเน่าแล้ว ทำไมถึงจัดกระเป๋าเอาไว้ก่อน
รู้มาก่อนแล้วว่าจะต้องขึ้นไปเจออะไร แล้วข้างในคือมีเสื้อผ้าน้อง
รู้ได้ไงว่าน้องจะเปลือยเปล่า ถูกต้องอันนี้ลุงพลพูดออกมาชัดเจนเลยนะฮะ
เล่าแบบนี้อันดับแรกเนี่ยไปคุยกันกับลุงพลอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานทีมข่าวของเราไปถามลุงพลประเด็นล่าสุดเลยที่แม่ชมพู่บอกว่า
ก็สงสัยลุงพลว่าลุงพลเป็นคนฆ่าชมพู่
ลุงพลก็บอกอีกครั้งหนึ่งได้ยินเรื่องนี้จากข่าวน้อยใจมาก
ที่อยู่แม่ชมพู่มาสงสัยลุงทั้งที่ลุงเองก็รักชมพู่เหมือนลูกคนหนึ่งเหมือนกัน
น้อยใจมากสงสารป้าแตนด้วยนะป้าแตนเห็นข่าวแล้วป้าแตนร้องไห้เลย
เพราะเสียใจทำไมน้องสาวพูดแบบนี้ล่ะนะครับ
จากนี้นะลุงพลยังมีการตั้งประเด็นสวนกลับสงสัยแม่ชมพู่สองสามเรื่อง
ทั้งเรื่องรองเท้าแตะที่พ่อกับแม่ชมพู่ไม่สนใจจะขึ้นไปดูว่าใช่ของลูกหรือเปล่า
ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่คนลูกหายไปไม่อยากไปดูเหรอ

เออทำไมถึงไม่อยากไปดูเรื่องนี้ลุงพลยังคาใจมาจนถึงทุกวันนี้
ว่าทำไมพ่อแม่คนไม่อยากจะขึ้นไปดูว่ามันของลูกตัวเองไหม

เออนะฮะหลายคนสงสัยแต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปนะฮะอีกเรื่องหนึ่งคือจนถึงทุกวันนี้นะ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ยังไม่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเลย ลุงพลก็อยากรู้ว่าเพราะอะไรไม่ขึ้นไป
จะมาอ้างว่ารู้สึกไม่ดีมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าน้องก็เสียไปนานแล้วบนภูเหล็กไฟตอนนี้มันก็มีแค่ก้อนหินกับต้นย่าจะไปรู้สึกอะไรอีก
แถมวันที่ชมพู่เสียชีวิตแม่ชมพู่ห้ามไม่ให้ลุงพลขึ้นไปหาเสื้อของชมพู่บนภูเหล็กไฟแล้วแม่ชมพู่ก็บอกขึ้นมาประโยคนึงว่าใครเจอเสื้อระวังตัวนะ
คำพูดเหล่านี้มันหมายความว่ายังไงลุงพลถามเพราะจริงแล้วเนี่ยนะนะพ่อของพ่อกับแม่น่าจะอยากให้เจอลูกไม่ใช่เหรอ
อยากจะให้เจอเสื้อไม่ใช่เหรอเพราะจะได้สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แต่นี่ทำไมล่ะทำไมถึงห้ามไม่ให้ไปตามหาล่ะลุงพลถาม
เรื่องนี้ลุงพลบอกว่ามันติดอยู่ในใจตลอดมันคิดตลอดแต่ไม่เคยพูดผ่านสื่อเลยแต่ว่าเนี่ยมันสองเดือนแล้ว นะฮะมันมันมันถึงเวลาแล้วที่จะพูดสงสัยออกมานะฮะ
อย่างเวลาที่มีหมอธรรมเนี่ยนะฮะที่พากันไปหาร่างทรงเนี่ยไปช่วยค้นหาหลักฐานเนี่ยชวนแม่ชมพู่ไปแต่แม่ชมพู่ไม่เคยจะไปคำถามคือไม่อยากรู้อีกเหรอว่าเพราะอะไรนะฮะแล้วประเด็นใหม่ที่ลุงสงสัย วันที่ไปเจอรองเท้าแตะชมพู่ก่อนจะขึ้นไปดูศพเนี่ยพ่อแม่ชมพู่ฝากกระเป๋าหนึ่งใบเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ากับผลไม้ให้

ผมก็บอกแล้วเมื่อคืนว่าผมไม่อยากใช้คำว่าเสียความรู้สึก ผมอยากใช้คำว่าผมน้อยใจ ซึ่งถ้าเขามาแรงผมก็ต้องแรงไป ถ้าสิ่งไหนมันเป็นเรื่องจริงต่อไปผมก็จะ พูดให้คนทั้งประเทศรับรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวนี้
ผมก็พยายาม บอกป้าแตนนะนะ บอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องเข้มแข็งให้มากกว่าเดิม เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมตกเป็นแพะผมอยากให้คนที่คิด ว่าผม acting ออกมาวันที่เจอน้องชมพู่น่ะ ผมท้าเลยให้ญาติใครก็ได้ที่ตัวเองรักน่ะ ลองไปตายโหงบนภูเขาแบบนั้นน่ะมันจะมี acting เกิดขึ้นไหมสำหรับเขาคนสำหรับคนที่คิดแบบนั้น
นั่นมันเป็นสายเลือดของพวกเราเอง ศพที่อยู่ตรงหน้าผมน่ะ แล้วทุกวันเนี้ยผมก็ยังคาใจอยู่ว่าทำไมพ่อแม่เขาไม่ยอมขึ้นไปบน ภูเหล็กไฟสักที
ประเด็นที่ลุงพลพูดเอาไว้หนึ่งเรื่องคือเรื่องของกระเป๋าเสื้อผ้าที่พ่อเนี่ยจัดกระเป๋าแล้วก็ฝากขึ้นไปบนบนภู เนี่ยฮะ ทีมข่าวไปเจอหนึ่งคนคือนาย เจริญ ซึ่งเป็น เพื่อนของพ่อน้อง ชมพู่ซึ่งขึ้นไปดูศพน้องชมพู่ด้วยในวันนั้นวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะฮะ คือทางด้านของนายเจริญบอกว่าพ่อของชมพู่เนี่ยฝากอยากใช้คำว่าผมน้อยใจ ซึ่ง ถ้าเขามาแรงผมก็ต้องแรงไปกระเป๋าใบนั้นขึ้นไปกับเขาแต่ลุงพลผ่านมาพอดีลุงพลก็เลยอาสาจะถือขึ้นไปให้แทนในกระเป๋าเนี่ยมันมีเสื้อผ้าของน้อง
มีนมมีขนมมีผลไม้นะตอนนั้นวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเอะใจอะไรเลยว่าในกระเป๋ามันมันมีอะไรทำไมพ่อถึงจัดเตรียมกระเป๋าทำไมอะไรยังไงไม่มีคนคิดคิดแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาชมพู่ก่อนนะเพราะคิดแค่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้ชมพู่เผื่อน้องยังมีชีวิตอยู่น้องอาจจะ หิวข้าวอิดโรยไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็เลยก็เลยต้องถือไปให้นี่

ที่แม่ของน้องชมพู่หายตัวไปค่ะ ทีมข่าวของเรานะคะ ลงพื้นที่จนไปเจอชาวบ้านกกอกคนหนึ่งนะคะ ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ ชื่อว่านางอุตพิษค่ะ
นางอุตภิษคือเขาอยากให้ทีมข่าวของเราเรียกชื่อแบบนี้จริงๆนะเขาบอกว่าใช้ชื่อนี้เถอะ
เขาให้ ข้อมูลค่ะกับทางทีมข่าว ไทยรัฐ ทีวี นะคะ คือก่อนจะให้ ข้อมูลเขา บอกก่อน บรรยากาศ เบื้องต้นตอนนี้ใน หมู่บ้าน เขา บอกว่าชาว บ้านตอนนี้ อึดอัด ใจ ลำบาก ใจ บางคนรู้ข้อมูล ดีแต่ ไม่มี ใครอยากพูด พอเจ้าหน้าที่ไปถามบอกว่า ไม่เห็น ไม่รู้ เพราะอะไรเพราะ ไม่อยากมีปัญหาว่างี้พี่ก็เลยบอกถ้าบ้านหลังนี้ มีคลิปสัมภาษณ์คือ นี่ เออและทีนี้เขา ก็บอกมีบ้านใครมั่งแถวแก้ง โคกแก้งคอเขา บ้านบ้านมะนาวเขา เห็นศพอยู่ หลังนึง แกก็ เลยว่าไปหาน้องกับไอ ไอไอ้ น้อง กับแฟน แกกับไอ้ พ่อของน้องชมพู่อะก็ไปกันสองคน แล้ว ส่วนเธอเป็นชาวบ้านคนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่

มีคนโทรศัพท์มาบอกว่ามีคนฝากชมพู่เนี่ยไว้กับผู้หญิงรูปร่างอ้วนๆผู้หญิงคนนี้บ้านอยู่ใกล้กับภูเขา
หลังจากนั้นก็ถามต่ออีกว่าป้าอุตภิษรู้จักทางไหมรู้จักใครไหมที่เป็นผู้หญิงอ้วนๆเนี่ยและทางไปใกล้ภูเขาเนี่ยมีบ้านหลังไหนอยู่ไหมบอกหน่อยสิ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
ถือวิสาสะรับแทนเพราะช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย
ช่วงเวลาของการตามหาเผื่อมีใครโทรมาบอกแม่ว่าเจอลูกแล้ว
หรือมีคนโทรมาบอกเบาะแสอื่นเธอก็รับสายแทน
วิสาสะรับสายแทนเลยรับสายปุ๊บ
เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้ชายค่ะ เรียกว่านุชนุช อืม
นุษย์นี่เป็นชื่อเล่นของแม่น้องชมพู่นะ ขออภัยนะคะอ่านตามนี้เลย
ลูกมึงหายเหรอถามแบบเนี้ย ป้าอุตภิษก็เลยตอบไปว่า
นี่ไม่ใช่แม่ชมพู่จ้ะนี่ไม่ใช่แม่ชมพู่จ้ะอืมจากนั้นค่ะ
เสียงผู้ชายที่อยู่ในสายที่ตอนแรกเรียกนุษย์นุษย์น่ะหัวเราะออกมาเลย
และเสียงหัวเราะคล้ายลักษณะสะใจทำนองเยาะเย้ย เออแบบ อะไรประมาณอย่างเงี้ย
แบบเหมือนแบบสะใจแล้ว ค่ะจากนั้นค่ะป้าอุตภิษก็วางสายไป
แล้วก็หันไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่า เสียงผู้ชายคนนี้เป็นเสียงใครอะ
คือลักษณะเปิดโฟนไปด้วยไง ชาวบ้านเขาก็นั่งรอเหตุการณ์อยู่นะ ครับ
แถวนั้นนะไม่มีใครรู้จักเสียงปลายสายนี้ฟังเสียงคุณอุตภิษเล่าให้ฟังค่ะ
แม่น้องชมพู่คงจะออกไปได้ไม่นานอะและมีสายเรียกเข้า
มีสายเรียกเข้าแล้วทีนี้ในนั้นน่ะคือจะมีคนแก่อะ
คนแก่เยอะเนอะตรงตรงแค่แล้วพวกพี่นั่งข้างล่าง
แล้วเขาบอกโทรศัพท์เข้าก็บอกมารับหน่อย
พี่ก็เลยแบบถือวิสาสะเข้าไปไปรับไปรับแล้วพี่ก็บอกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลสามครั้งอืมแล้วพอสามครั้งครั้งที่ครั้งที่สี่พี่ก็สวัสดีค่ะ
เขาก็บอกว่านุษย์นุษย์เขาก็ไม่พูดอ๋อนุษย์ไปรับลูกเขา
มีคนโทรมาบอกให้ไปรับลูกเขาพี่อยากจะวางสายก็ได้ยินเสียงหัว
เราะในโทรศัพท์อะแต่คนอื่นเขาได้ยินนะเขายังไม่ได้วางน้อง
น้องที่นั่งอยู่กับพี่ทีแรกนะพี่ก็ลืมไปแล้วเรื่องนี้
พี่ก็ลืมไปแล้วน้องเขาบอกว่าโอ้เจ๊หนูได้ยิน
หนูได้ยินเสียงโทรศัพท์เสียงหัวเราะออกมาเสียงดังเหมือนคล้าย
เยาะเย้ยอะเหมือนสะใจที่ลูกมึงหาย ได้เปิดโฟนไหมตอนนั้น
เปิดสิถ้าไม่เปิดเขาก็ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะกันสิ อืม
ย้ำนะว่ามีการเปิดโฟน มีการเอาข้อมูลนี้ไปถาม ใช่
ไปถามนุษย์คือแม่ชมพู่ รู้จักไหมว่าคนที่โทรมาแล้วหัวร้อนนั่นเป็นใครที่เยาะเย้ยเรื่องของชมพู่หาย
นุษย์เองหรือแม่ชมพู่เองก็บอกโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ทำให้หลายคนกำลังสงสัยเสียงผู้ชายปริศนาคนนั้นตกลงใครพูดจริง
ใครพูดไม่จริงใครพูดถูกใครพูดผิดก็ยังไม่รู้เพราะแม่ชมพู่ไม่รู้จัก
แต่ป้าอุตภิษบอกมีมีคนโทรมา เพราะมือถือเครื่องนั้นเป็นของแม่ของน้องชมพู่
เออแล้วรู้จักด้วยเพราะว่าเรียกชื่อนุษย์นุษย์เนี่ยต้องรู้จักแน่
รู้จักกันนะฮะทีนี้ส่วนประเด็นที่ว่า
ทำไมทำไมแม่ไม่ยอมไปดูหน้าลูกครั้งสุดท้ายป้าอุตภิษก็เล่าต่อว่า
เธออยู่ในเหตุการณ์วันนั้นวันที่รับศพชมพู่กลับมา
ประกอบพิธีที่บ้านญาติเนี่ยตะโกนเรียกเอามามาเชิญวิญญาณมาดูลูกสิ
มาดูมาเรียกวิญญาณลูกเข้าบ้านหน่อยแต่แม่ไม่ยอมไปครับ
ญาติเรียกกันหลายรอบถึงจะยอมมาเพราะตามธรรมเนียมแล้ว
จริงแล้วคนที่ต้องเรียกวิญญาณลูกเชิญวิญญาณลูก
ต้องเป็นแม่ใช่ไหมแม่แหละเพราะว่าไม่มีใครผูกพันเท่าแม่กับลูกหรอก
แต่วันนั้นสงสัยทำไมแม่ไม่ยอมเรียกวิญญาณลูก
ต้องต้องให้ชาวบ้านเรียกกันหลายรอบถึงจะมา ก็เลยสงสัยนิดหน่อย ค่ะ
ค่ะ แต่แม่ก็ให้คำตอบเรื่องนี้ไปแล้วนะ นะฮะ
บอกว่าที่ไม่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับลูกเพราะว่าช่วงนั้นยังมีความเสียใจอยู่

ส่วนประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับตัวลุงพล
ที่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยตั้งประเด็นสงสัยไว้คือช่วงเวลานะคะ
การหายตัวไปของน้องชมพู่เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งจนถึงสิบโมง
ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
สิ่งที่สงสัยในตัวลุงพลนะคะ
คุณแม่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นหลายขั้นตอนกลับจากกรีดยาง
กลับบ้านมาแล้ว อาบ น้ำ อาบ น้ำเสร็จแล้ว ขับรถวัน ที่คุณ ขึ้น ไป สัมผัสวันที่
ขับรถออกไปคุยกับเพื่อนบ้านออกไปคุยกับเพื่อนบ้าน
หลังจากนั้นก็ไปวัดเพื่อไปรับพระเนี่ย

ช่วงเวลานี้สรุปแล้วทำอะไรกันแน่
ทำอะไรบ้างแล้วไปรับพระจริงหรือไม่
เราสอบถามเรื่องนี้ ไปยัง พยาน แล้ วจะมาอ้างว่า
สองคนสำคัญยืนยันว่าเวลานั้นลุงพลไปรับพระจริง
สองคนนี้คือป้าถอนกับลุงม็อกนะคะ
ที่อยู่ในรถของลุงด้วยเป็นเป็นพยานสำคัญเลยอะ
เพราะอยู่ใกล้ชิดตัวลุงพลในวันนั้นนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนั่งอยู่ข้างลุงพลเลย
ระหว่างที่ลุงพลเดินทางไปส่งพระ
ถอนเล่าว่าตอนที่ลุงพลขับรถผ่านหน้าบ้านไปรับพระ
น่าจะเป็นช่วงเวลาเลยสิบโมงไปแล้วบอกแบบนี้
แต่จำไม่ได้ว่าสิบโมงกี่นาที
หลังจากนั้นป้าถอนกับลุงม็อกก็คือสามี เตรียมตัวเลยค่ะ
เพราะลุงพลบอกว่าเดี๋ยวไปส่งพระด้วยกันชวนแบบเนี้ย
หลังจากนั้นสิบถึงสิบห้านาทีลุงพลก็ขับรถกลับมาจอดที่หน้าบ้าน
ก่อนจะถามหาป้าแตนเจอป้าแตนไหม

แตนขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบ้านของน้องชมพู่
แต่ไม่รู้ว่าไปทำไมก็คุยกันอยู่แป๊บนึงค่ะ
ไม่นานป้าแตนมาเลยค่ะป้าแตนขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงมา
แล้วก็บอกว่าหลานหายชมพู่หาย
ลุงพลก็เลยบอกว่าป้าแตน
งั้นป้าแตนโทรหาพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เลยนะ
ให้ช่วยกันตามหาก่อนจะมีป้าถอนลุงม็อก
ขออภัยนะคะป้าถอนลุงม็อกแล้วก็ลุงพล
ขึ้นรถเพื่อไปส่งพระตามนัดหมาย
เพราะว่าได้นัดกับพระไปเรียบร้อยแล้วไง
แล้วค่อยกลับมาช่วยตามหาน้องชมพู่ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าช่วงเวลาที่แม่ของน้องชมพู่สงสัย
สรุปแล้วนะคะ ลุงพลมีพยานยืนยันว่า
ไปรับพระจริง
แต่เรื่องราวเกี่ยวกับไปทำอะไรบ้าง
ช่วงก่อนที่จะไปรับพระมาถึงบ้านแล้ว
อาบน้ำกินข้าวทำอะไรเนี่ยสามสิบเจ็ดนาที
แม่ก็ยังยืนยันว่าลุงพลจะต้องเคลียร์ตัวเองอยู่
ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเรายังไม่ได้กล่าวหาใคร
เป็นเพียงข้อสงสัยสองฝ่ายที่สงสัยซึ่งกันและกัน

เราก็นำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมพิจารณาดู
อาจจะมีในโซเชียลเขาอาจจะมีการตั้ง
ว่าเขาอยู่ทีมไหนก็ตามทีแต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจเขากำลังทำหน้าที่อยู่
เรื่องของพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุดนะคะมากกว่าคำพูดของคนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพอไปดูในโลกโซเชียลเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่า แบ่งเป็นสองฝ่าย
ฝั่งหนึ่งเนี่ยแฮชแท็กทีมลุงพลอีกฝ่ายหนึ่งแฮชแท็กทีมแม่ชมพู่
หนึ่งคนที่บอกว่าผมเนี่ยประกาศตัวเลยว่าผมอยู่ทีมลุงพล
ก็คือนี่ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะคะ
เมื่อวานนี้นี่คุณนำโชคบุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับหมอปลาด้วย
หมอปลามาพูดคุยด้วยแล้วเอาโฉนดที่ดินที่เชียงใหม่เนี่ย
ตีเป็นมูลค่าตามราคาประเมินของกรมที่ดินเนี่ยนะคะ
ล้านบาทบอกว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วเป็นชื่อของลุงพลผมเนี่ยแหละจะเป็นคนไปช่วยลุงพลเอง
เพราะหมอปลาบอกว่าคือเราก็ถามนะว่าเอ๊ะทำไมหมอปลาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นแบบนี้
หมอปลาบอกว่าตอนที่ลงพื้นที่เนี่ยรู้ไหมว่าผมเนี่ยสัมผัสได้
อันนี้ใช้เขาเรียกว่าจิตวิญญาณใช่ไหมใช้ความรู้สึก
ผมสัมผัสได้ว่าลุงพลเป็นคนซื่อเอาน้ำเอาข้าวมาให้ผมกิน
ช่วยตามหาน้องชมพู่ตลอดไม่มีทางหรอกนะที่ลุงพลเนี่ยจะเป็นคนร้าย
แต่ส่วนที่หลายคนเชื่อว่า รู้แล้วแหละ โฟกัสไปที่คนคนหนึ่ง
ว่าน่าจะเป็นตัวคนร้ายเนี่ยนะคะหมอปลาบอกว่าตอนนี้ เขาเริ่มดูออกกันแล้ว
เริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มร้อนตัวแล้วนะคะสำหรับคนคนนั้นเริ่มมีพิรุธหลายอย่าง
ตัวเองก็ไม่กลัวนะคะที่จะมายื่นมือช่วยเหลือลุงพลที่มั่นใจว่าเป็นผู้บริสุทธิ์

พิรุษมันมีอยู่แล้วทุกวันนี้ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องรู้แล้วว่าพิรุษมันเกิดขึ้นอยู่กับใครผมไม่กังวลฮะ
เพราะทุกครั้งถ้าเราไปช่วยเหลือคนดีที่มาโดนรังแกเนี่ยนะผมผมไม่ผมไม่กลัวใครผมพร้อมชนอะ
คือไม่มีสิทธิ์มาว่าผมอยู่แล้วเพราะผมช่วยเหลือคนดีครับ
ถ้าผมไปช่วยช่วยเหลือโจรดิ มาว่าผมได้นี่เขาแกไม่ใช่โจรอะ
คือ หมอปลาเนี่ยแกใช้เซนส์ล้วนๆ เลยนะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆ ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคน ซื่อ พิรุธมันมีอยู่แล้วครับวันนี้ ผมคิดว่า คนไทยทั้งประเทศประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องรู้แล้วว่า
แล้วมันมีอยู่ช็อตหนึ่งค่ะที่หมอปลาได้มีโอกาสดูไทยรัฐทีวี
แล้วเห็นลุงพลให้สัมภาษณ์ ว่าถ้าเกิดว่าลุงพลถูกออกหมายจับ
ไม่มีปัญญาที่จะไปเอาเงินมาจากไหนประกันตัวเองออกมานะคะ
ก็เลยประกาศช่วยแบบนี้ค่ะแล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยนะ
อันนี้ตอนลงพื้นที่เป็นภาพเก่านะคะจังหวะหนึ่งตอนที่เมื่อวานนี้คุณนำโชคได้มีโอกาส
คุยกับหมอปลาเนี่ยนะมีโอกาสวีดีโอคอลไปหาลุงพลด้วย
บอกไม่ต้องกลัวหมอปลาให้กำลังใจนะคะที่สำคัญหมอปลาเนี่ยเนี่ย
จังหวะนี้ค่ะให้ทีมงานของหมอปลาโอนเงินหนึ่งหมื่นบาทไปให้กับป้าแตน
นี่จังหวะที่มีการพูดคุยวีดีโอคอลกับลุงพลนะคะให้กำลังใจกันแล้วค่ะ
แล้วหมอปลาบอกด้วยนะคะบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าหวยมาออกที่ลุงพล
ก็จะเป็นคนไปประกันตัวลุงพลเองลุงพลมีข้อมูลอะไรไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกักให้บอกกับตำรวจให้หมดเชื่อว่าตำรวจจะไม่จับใคร
ถ้าไม่มีหลักฐานคือตำรวจจะไม่จับแพ้ประมาณนั้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอยากให้ฟังอีกครั้งหนึ่งช่วงที่มีการวิดีโอคอลคุยกันค่ะ
ลุงพลไม่ต้องกลัวนะลุงพลเพราะว่า ถ้า หวยมาลงที่ลุงพลน่ะ ผม จะเอาโฉนดไปประกันตัวให้ นะไม่ต้องกลัวเลย เราไม่ผิดเรา
กลัวหลอกผู้จับหยาบ และลุงพลตัวนี้นะ มีข้อมูลหาอะไรอะเพราะมาโทษลุงพลเต็มๆอะเปิดเผยแม่งเลยมันจะไปกักแล้ว คนตรงคน
ดีลุงพลไม่ต้องไปมาหรอก

นะลุงพลอันนี้คือผมไม่ได้คุยรวยนะ
แม่งถึงเวลาแม่งมาขี้ใส่หน้าบ้านเรา
ก็เราก็เป็นธุระช่วยตลอดมาตลอดนะครับ อยู่แล้วมาสงสัยเราอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไม่ทนแล้วครับ
เกิดว่ามันมีหมายจับยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยวผมเอาโฉนดที่เชียงใหม่ไปประกันให้
จะกี่ล้านผมก็ให้ลุงพลไม่ต้องกลัวหรอก แล้วไม่ต้องเกรงใจผมอะทีหลังอะ อย่าปิดอีกนะ
ผมนึกว่าแม่งอุ้มโดนอุ้มไปแล้ว ผมก็นัดพี่ๆเขาไว้เนี่ย
ก็ผมผมผมบอกตั้งแต่วันนั้นลุงพลคนดี
เราสองคนอาจจะไม่ดีเกินร้อยหรอก

ถ้าเป็นเรื่องจริงที่มันสามารถพิสูจน์ได้เนี่ยภายในหมู่บ้านเนี่ยผมจะกล้าชนทุกเรื่องถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าเป็นเรื่องดีอะ ผมจะไม่หลบ แต่ อ่าลุงพลยังไง
ลุงพลก็ต้องสามัคคีกันในครอบครัวไปนะ ก็จะพยายามครับ
ต่อไปก็จะพยายามครับที่ขัดแย้งกันจริงจริงน่ะ
คือใครถ้าว่าเป็นคนใกล้ใกล้ชิดในครอบครัวน่ะ
ที่จะทำน้องชมพู่เนี่ย มันควรจะเป็นใคร เปิดแม่งไปเลย
กลัวมันจริงไหม ถ้าหากว่าเขาขับไล่ลุงพลออกจากมุกดาหาร
มาอยู่เพชรบุรี มาปลูกถั่วปลูกแตงกับผมนี่ ผมผมไม่กลัวหรอกว่าถ้า
ผมพูดความจริงทุกอย่างต่อหน้าสื่อมวลชนแล้ว
จะอยู่แถวนั้นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องกลัว ถ้าลุงพลอยู่ไม่ได้
บ้านเชียงใหม่มันก็มีนะอยากอยู่เหนือไหมอยากอยู่เพชรไหมมาเลย

มีที่ให้อาศัยมีงานให้ทำมีเงินให้ไม่ต้องกลัว
ผมไม่ได้รวยหรอกแต่ผมตั้งใจแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยลุงพลเต็มที่
ถ้าเกิดว่าลุงพลโดนออกหมายจับผมนี่แหละจะเป็นคนไปประกันตัว
แล้วถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องที่มุกดาหารเนี่ยที่ดงหลวงเนี่ย
เขาไม่ให้ลุงพลกับครอบครัว อยู่มาอยู่ เพชรบุรีบ้าน ผม เราไม่ผิดครับเรา
หมอปลาบอกแบบนี้หรือไปอยู่บ้านเชียงใหม่ไหม

เชียงใหม่ก็มีผมไม่ได้อวดรวยนะแต่ผมอยากช่วย
และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมมีจังหวะหนึ่งเมื่อสักครู่
อาจจะไม่ได้เห็นนะคะหมอปลาเนี่ยฝากถึงคุณติ

ประจำอยู่ในพื้นที่นานมากตั้งแต่เกิดเรื่อง
ฝากคุณติบอกว่าให้ช่วยดูแลลุงพลกับครอบครัวด้วยนะคะ
สุดท้ายขออนุญาตจริงสรุปให้คุณผู้ชมฟัง
อีกครั้งหนึ่งสำหรับประเด็นที่ต่างฝ่าย
คือตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าฝั่งลุงพล
กับฝั่งแม่ชมพู่เนี่ยเหมือนเป็นเส้นคู่ขนานกันแล้ว
เป็นสองฝ่ายแล้วทีนี้สรุปประเด็นที่พ่อแม่สงสัยในตัวลุงพลให้ฟังนะคะแน่นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลาที่ลุงพลออกไปรับพระไหม
คือคำถามของแม่ชมพู่เนี่ยสามสิบกว่านาทีที่ลุงพลไปรับพระเนี่ยสามสิบเจ็ดนาทีเนี่ย
มันนานเกินไปไหมกับการที่จะเดินทางไปวัดแค่สองกิโล
แล้วสามสิบเจ็ดนาทีเนี่ยลุงพลไปทำอะไรไปอยู่ที่ไหน
อีกประเด็นหนึ่งแม่บอกว่าลุงพลเนี่ยนะให้สัมภาษณ์สื่อกี่ครั้งก็ไม่ตรงกัน
นึกออกไหมคะคือทำไมเวลานี้สัมภาษณ์แบบนี้
พอทีหลังสัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ
เอาล่ะนี่ประเด็นที่แม่พ่อชมพู่สงสัยในตัวลุงพล
ทีนี้เรามาดูประเด็นที่ลุงพลบ้างนะคะลุงพลแกก็ฟาดกลับนะ
ลุงพลสงสัยถามกลับไปที่แม่ชมพู่ประเด็นแรกที่
หลายคนคนนอกก็สงสัยเช่นเดียวกันวันที่เจอรองเท้าแตะของลูกอะ
หัวอกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ทำไมไม่ขึ้นไปดูให้เห็นกับตาว่านี่คือรองเท้าลูก
พ่อแม่ไปไหนทำอะไรกันอยู่เรื่องนี้เนี่ยนะคะแม่ชมพู่ก็ออกมาตอบคำถามแล้วนะ
แม่ชมพู่บอกว่าวันนั้นเนี่ยมีร่างทรงเนี่ยมาบอกบอกว่าเดี๋ยวจะเจอลูกแล้วคือพอรู้ว่ามีเบาะแสเจอรองเท้าก็เลยอยู่กับร่างทรง
เพื่อที่จะให้ร่างทรงชี้พิกัดว่าร่างของชมพู่อยู่ไหนก็เลยไม่ได้ขึ้นไป
ประเด็นที่สองทำไมหลังน้องชมพู่เสียชีวิตพ่อแม่ไม่ขึ้นไปภูเหล็กไฟอีกเลยกลัวอะไร
ประเด็นนี้แม่ชมพู่ก็ตอบแล้วเมื่อวานนี้ก็บอกว่าที่ไม่ขึ้นไปเนี่ยไม่อยากเห็นภาพบรรยากาศเดิม
แล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปคิดถึงลูกเสียใจอีกนะคะประเด็นที่สามทำไมไม่ล้างหน้าศพลูก
ซึ่งผิดวิสัยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่คือเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะคะเรื่องของการล้างหน้าศพลูกอย่างเงี้ย
ทีนี้แม่ของชมพู่ตอบประเด็นนี้บอกว่ายายก็คือแม่ของตัวเองเนี่ยนะคะบอกว่า
ถ้าเกิดว่ายังทำใจไม่ได้ไม่ต้องไปล้างหน้าศพลูกเพราะเดี๋ยวน้ำตาเนี่ยจะหยดลงไปแล้วทำให้วิญญาณของน้องเนี่ยไม่ไปสู่สุขติ
ประเด็นที่สี่เรื่องนี้แม่ชมพู่ยังไม่ได้ตอบกระเป๋าเสื้อผ้าที่ฝากลุงพลขึ้นไปวันที่เจอศพน้องชมพู่
ทำไมถึงมีการเตรียมเสื้อผ้าเตรียมผลไม้เอาไว้ทำไมต้องมีการตระเตรียมรู้ไว้ก่อนรู้และรู้อยู่แล้วหรือไม่
ประเด็นที่ห้าทำไมรีบเผาเสื้อผ้าและศพน้องชมพู่ประเด็นนี้แม่ของน้องชมพู่ตอบแล้วนะคะ
ประเด็นนี้แม่ของน้องบอกว่าก็ไปถามตำรวจแล้วว่าเผาศพได้หรือยังต้องมีการตรวจร่างของน้องอีกไหม
ตำรวจเป็นคนบอกว่าให้เผาได้เลยทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะทั้งสองฝ่ายยังเป็นประเด็นที่ต่างฝ่ายต่างยังคงสงสัยซึ่งกันและกันนะคะ
เอาล่ะเชื่อว่าอีกไม่นานเรื่องนี้จะกระจ่างนะงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะ
ถูกต้องผมเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวสุดท้ายความจริงมันก็จะปรากฏขึ้นมาเอง นะฮะให้กำลังใจคนคนถูกคนดีแล้วกันนะฮะก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่ะ